คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องธรรมดาแล้วนะคะที่ดาราจะทำอาชีพสองอาชีพสามอาชีพสี่อาชีพห้าหก พอแล้ว
หมายถึงว่าอาชีพเสริมเยอะ เยอะ
ทำไมก็เราทำได้ก็ทำไปเลยค่ะและถ้าเกิดเป็นสายมูด้วยแล้วก็เอาธุรกิจมารวมกับสายมูว้า
ความปังเกิดขึ้นแน่นอน คุณผู้ชมวันนี้นะคะมีใครบ้างเราได้รวบรวมมาให้แล้วนะคะ ใช่ค่ะ
เป็นนักร้องลูกทุ่งสุดแซ่บแล้วก็เป็นดาราเป็นคนในวงการที่มาทำธุรกิจบวกกับสายหมู่ด้วย
จะมีใครบ้างนั้นไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สมัยเนี้ยคนจะปังคนจะดังมุ่งเรื่องดวงอย่างเดียวคงไม่ไหวไม่แปลกที่จะเห็นดารามากมายหลายคน
เติมโชคเสริมบารมีพาเรทมูเตลูกันยกวงการ
โดยเฉพาะสินค้างานธุรกิจเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าก่อนจะส่งสินค้าต้องลงคาถาหวังรวยกันชุดใหญ่
ขึ้นแท่นเป็นซีอีโอเต็มตัวแล้วสำหรับลูกสาวพญานาคลาล่าขวัญนภา
ครั้งแรกกับการเปิดตัวแบรนด์น้ำหอมสายมูฟังไม่ผิดค่ะ
เพราะกว่าจะมาเป็นธุรกิจน้ำหอมนี้ผ่านกระบวนการมูมาแล้วจริง
ด้วยการนำเอาน้ำหอมไปบูชาไหว้พระและร่วมพิธีกรรมตามสถานที่ต่างมาแล้ว
หลายต่อหลายที่จนเกิดเป็นแบรนด์น้ำหอมสุวรรณมาลี
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่จัดเต็มกับพิธีบวงสวงถวายองค์เทพที่เธอนับถือ
เพื่อเป็นพุทธบูชาขอพรเอาเลิกเอาชัยกับธุรกิจใหม่ที่ตั้งใจสุดชีวิต
ฉะนั้นเมื่อสำเร็จแล้วอย่าลืมนะคะอย่าลืมที่จะแบบบวงสวงหรือตอบแทนคุณ
ท่านอะไรก็ได้เมื่อได้ลั่นสัจจะก็เป็นต้องต้องเป็นไปตามวาจาที่ท่านได้กล่าวไว้
ตั้งแต่พี่ล่าได้ร่ำได้เรียนมาพี่ล่ามีครูบาอาจารย์หนุนนำตลอด
ฉะนั้นการที่จะทำอะไรพี่ล่าเชื่อว่า
ฟ้าดินมีตาการที่จะให้สิ่งต่างอย่างนี้ค่ะ

ฉะนั้นการบวงสวงพี่ล่าเชื่อเหลือเกิน

ซึ่ง ท่านเป็นเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่ล่านับถืออะไร
ท่านจะช่วยแบบว่าเป็นอีกแรงแรงผลักดันหนึ่ง
แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จด้านธุรกิจจนติดลมบนไปแล้ว

ก็ยังเอาความเชื่อความศรัทธามาต่อยอดธุรกิจเครื่องสำอาง
กับการเปิดตัวลิฟต์สายมู
เสริมพลังความเห็งเติมเสน่ห์เมตตามหานิยมในทุกด้าน
ผ่านการทำพิธีสวดปลุกเสกกันตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนแบบจัดเต็ม
เรียกว่าผสมผสานศาสตร์ความเชื่อ
และความงามสู่ผลิตภัณฑ์ได้อย่างลงตัว
ด้วยการตั้งเป้าทำธุรกิจให้ได้กำไรสูงถึง หนึ่งพัน ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โหเลิศไม่ไหว
บอกว่ากะแตทำหลายอย่างนะคะไม่ได้ร้องเพลงอย่างเดียว
แล้วก็ยังมีอีกหลายธุรกิจเลยค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยเรื่องหมู่ หลายๆคนวันนี้เรียกว่าตัวแม่มารวมตัวกัน นะคะ
ตัวแม่สายมูเพราะว่าเดี๋ยวนี้สวยอย่างเดียวไม่ได้มันต้องเห็งด้วย

งเพื่อบวงสวงพญานาคเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจ
วกกับพลังแห่งความศรัทธาของนักร้องหนุ่มเบิ้ลปฐุมราช
ซุ่มปลูกปั้นธุรกิจทั้งอาหารเสริมและผลิตภัณฑ์ตอบโจทย์ความงามหลากหลายชนิด
ซึ่งในวันเปิดตัวสินค้าเบิ้ลตั้งใจนำเอาผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
มาวางบนโต๊ะบวงสวงเพื่อถวายองค์พญานาคอย่างยิ่งใหญ่
ตามความเชื่อความผูกพันตั้งแต่สมัยที่ตัวเองบวชเป็นพระ
หวังให้องค์ปู่องค์ย่าประธานพรให้ยอดขายทะลุร้อยล้านตามที่หวังเอาไว้
เช่นเดียวกับลูกทุ่งสาวธัญญาอาสยาม
ที่ก็หันมาจับธุรกิจอาหารเสริมเพื่อสุขภาพเป็นครั้งแรกในชีวิต
และด้วยความที่เป็นสายมูตัวยงเธอเลยไม่พลาดที่จะเอาเลิกเอาชัย
ด้วยการทำพิธีบวงสวงถวายองค์ปู่พญานาคที่นับถือ
เพื่อให้ท่านรับรู้และประทานความสำเร็จให้
ลานพญาศรีสัตนคราชจังหวัดนครพนมแห่งนี้
เป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่ใครได้มากราบไหว้ขอพร
ก็จะประสบความสำเร็จตามสิ่งที่ตัวเองขอไว้
เช่นเดียวกับนักร้องหนุ่มเต๋าภูสินที่ศรัทธาองค์พญาศรีสัตนคราช
ได้นำทั้งผลงานเพลงรวมถึงธุรกิจสกินแคร์
ที่หนุ่มเต๋าลงทุนและทุ่มสุดตัว
นำมาทำพิธีบวงสวงขอพร
รวมถึงร้องเพลงถวายเสียงต่อหน้าองค์พญานาค

และหวังให้ธุรกิจใหม่ชิ้นนี้เติบโตและเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปค่ะ